โค้ดออสเกียรติพงศ์รัชตาเกียงไกรครับกรรมการบริหารของสหพันธ์
ถือว่าเวียดนามประสบความสำเร็จนะครับส่วนวอเล็กบอลหญิงก็จะเก็บตัวซ้อมทันที
หมายคือการพัฒนานักกีฬาให้ขึ้นมาใกล้เคียงกับรุ่นพี่ให้เร็วที่สุดนะครับ
แข่งขันชิงแชมป์โลกที่เนเธอร์แลนด์แล้วก็โปแลนด์เดือนกันยาและตุลาปีนี้นะครับ
สองรายการเนี่ยต้องทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับ
แข่งเป็นสนามแบ่งกันไปนะครับ